ระยะระยะในบางพื้นที่แต่ที่เจอเยอะที่สุดคือ
พื้นที่ในหนึ่งโซนนะครับ
ที่อาจจะมีกอพืชอยู่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของ โลหะ
คล้ายกับหีบนะครับแล้วพบกุญแจพบลูกตุ้มถ่วง
ก็ให้ดีในวัตถาระเวทที่คุณผู้ชมความรู้สึก
รักแผลสินที่ต้องเคยรัก